ใช่เชอรี่โพสต์ขนาดนี้คนก็ต้องมอง
จะห้างแตกแบบนี้คงไม่ไหวแต่ห้างแตกของจริงสปปลาวไปเลยค่ะ

อรชัยเดี๋ยวจะให้ดูภาพคุณค่ะนี่ซุปตาห้างแตกของจริงนะคะ
ไม่ได้มีแค่คู่จิ้นซีรีส์วงซีรีส์วายอย่างเดียวนะจ๊
ที่ใช้คำว่าห้างแตกได้วงการลูกทุ่งของเราก็มี
ตายอรไทย
แล้วพี่ตายคิดว่าเออก็ไปร้องเพลงตามปกติ
คือไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีคนรักคนรอเชียร์รอกรี๊ดแบบนี้มาก่อนคุณผู้ชม

มารอให้กำลังใจเนี่ยแฟนที่สปลาวโอ้ล้นห้างเลยจริงนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นซุปตาห้างแตกได้เลยจ้ะ
ดูจากคลิปนี้ชั้นหนึ่งก็เต็มแงนหน้าเงยไปชั้นสองอุ้ยเต็มอีกเลยไปชั้นสามอุ้ยเต็มเข้าไปใหญ่
ดังสนั่นมากเลยค่ะทางด้านพี่ตายเองบอกว่าตกใจแล้วก็ดีใจมากเลย
เพราะว่าแฟนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้คือไม่คาดคิดว่ามันจะมาขนาดนี้ไง
แต่ว่าไปทุกครั้งที่สปลาวเนี่ยพี่ตายบอกเลยว่า
ได้รับกำลังใจดีๆจากพ่อแม่พี่น้องมาตลอดตลอดเลยนะคะ ในงานเปิดตัวโชว์ฤดูกาลใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
พี่ตายบอกให้ฟังว่าหลังจากที่ไปวันนั้นคุณขาโอ้โห
เจ้าภาพติดต่อกันมาเพียบเลยค่ะแล้วก็เตรียมจะกลับไปที่สปลาวอีกด้วย
คิวงานเนี่ยรอเจาะคิวจองอีกเยอะเลย
แล้วก็รอชมโชว์อลังการได้เลยแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ตายอรไทยคนสวย
ตอนแรกไปก็คิดว่าอ๋อเราเราไปร่วมเปิดพิธีธรรมดาปกติ
แล้วก็คิดว่า โชว์เป็นมินิคอนเสิร์ตมาก

แต่พอไปถึงห้างแตกห้างแตก
ทุกคนมาให้กำลังใจกันทุกชั้นเลยค่ะ
เราเห็นแบบบนเวทีบันไดบันไดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งวันนั้นที่ไป ร่วมเปิดแล้วบอกว่าเป็นบรรยากาศห้างแตก
ก็มีมีเจ้าภาพมาจ้างงานอยากให้แบบไปแบบเต็มโชว์
ซึ่งพอเราเปิดโชว์ใหม่นี้
พี่น้องชาวสปปลาวจะได้ชม
จะได้เห็นแน่นอนทั้งนักดนตรีขนกันไป
แดนเซอร์ขนกันไปทั้งหมดเลย
คุณเห็นอะไรไหมพี่ตายเขาก็เดินยิ้ม
ยิ้มไปเฉยไม่ได้ต้องมาโพสต์หน้าแอ่นหน้าแอ่นหลัง